คุณผู้ชมครับอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่ฟังแล้วก็ค่อนข้างจะสะเทือนใจเหมือนกันนะ
แต่เป็นความตั้งใจของผู้ชายคนหนึ่งนะครับเป็นนุ่มอุดร
เดินเท้าปีกว่าพร้อมกับเพื่อนสี่ขาจากจังหวัดตรัง
เพื่อจะไปที่ดอยอินถนนจังหวัดเชียงใหม่
ความตั้งใจของเขาเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
เขาเคยสัญญากับแฟนสาวของเขาว่าตอนเรายังมีชีวิตอยู่
ถ้ามีเงินจะพาแฟนสาวไปเที่ยวทั่วประเทศรวมถึงที่ดอยอินถนนด้วย
แต่ท้ายที่สุดแฟนของเขาเสียชีวิตซะก่อนนะครับ
เขาก็เลยมีความตั้งใจแบบนี้จะนำอัฐิแฟนสาวขึ้นไปโปรยบนดอยอินถนน
ตามคำสัญญา แม้ว่าจะยังไม่มีเงินก็ตาม แต่นี่เกิดจากความตั้งใจ
ผู้ชายคนนี้ก็คือนายศักดิ์สิทธิ์สุพรรณธมาศอายุ สามสิบเก้า ปี พร้อมกับสุนัขนำทาง สอง ตัวนะครับ

กำลังเดินมุ่งหน้าสู่ดอยอินถนน
เพื่อนำอัฐิของแฟนสาวขึ้นไปโปรยบนดอยอินถนน
ตามคำสัญญาที่ให้กันไว้นะครับ
คุณศักดิ์สิทธิ์เล่าให้ฟังบอกว่าพบกับแฟนสาวที่จังหวัดตรัง
ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันหยุดก็อยู่ด้วยกันตลอด

สัญญากับแฟนบอกว่าเดี๋ยวถ้ามีเงินนะ

แล้วก็แฟนเคยอยากไปดอยอินถนนนะครับเป็นสถานที่หนึ่งที่แฟนอยากไปมากๆ
แต่ว่าแฟนสาวมาเสียชีวิตเมื่อเดือนตุลาคมปี๕๙
เมื่อชาปนกิจแฟนเสร็จก็เลยตั้งใจครับ
จะนำอาถิแฟนสาวเดินทางขึ้นดอยอินทนนท์
เพื่อไปโปรยอัฐิแล้วก็ไปทำบุญให้ที่นั่นนะครับ

ผมบอกว่าผมผมไม่อยากพูดถึงเรื่องแก

ครับผมผมจะเอาอัฐิแกส่วนหนึ่ง

บนนั้นเนาะ ครับผมแล้วจะใส่บาตรบนดอยครับ
นี่ครับพี่ศักดิ์สิทธิ์บอกตอนมีชีวิตพาไปไม่ได้

ตอนนี้พาไปได้นะฮะ
แต่พากระดูกไปพาอัฐิไปนะครับ
แต่ก็เป็นความตั้งใจของเขานะครับ
คุณศักดิ์สิทธิ์บอกว่าออกเดินทางมาจากจังหวัดตรัง
ตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วนะคุณ

ป่าช้าก็นอนฮะวัดก็นอนครับ

มีชาวบ้านระหว่างทางให้ข้าวให้น้ำบ้าง
สำหรับเพื่อนร่วมทางสี่ขา

ตัวแรกชื่อน่ารักชื่อน้องกระเช้า
เจอกันที่สมุทรปราการเป็นสุนัขนะ
ส่วนนี้มาเจอน้องแมวหรือว่าเจอตัวไหนข้างทาง

เขาก็จะคอยดูแลอุ้มแล้วแบบไปไหม

เจ้ากระเช้าไปร่วมเดินทางมาตั้งแต่สมุทรปราการ

ส่วนลูกแมวสีดำเมื่อสักครู่นี้นะครับ
เจอกันในพงหญ้าข้างทางเมื่อวานนี้เองแหละนะครับ
ศักดิ์สิทธิ์เขาบอกก็คงต้องเอาไปด้วยแหละ
เขาเป็นลูกแมวก็ไม่รู้จะ อยู่ยัง ไงเดี๋ยวเขา ดูแล แต่ น้อยๆเนี่ย ผมได้

หนุ่มอุดรนะครับแต่ไปอยู่ตรังแล้วก็เดินทางมา

ตอนนี้ถึงพิศนุโลกแล้วนะ ครับใช่ ครับผม